เรื่องของเต่าพูดได้แต่บอกก่อนนะว่า

เดี๋ยวสิเดี๋ยวสินี่ไงคุณทัศนัย
นี่คือที่บ้านของนางนิ่มบุญพิมาย
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านท่าหลวง

ทราบข่าวว่าเต่าพูดได้มีสองตัวนะ

ชาวบ้านพอไปดูเต่าแล้วก็นำทูบเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อส่วนบุคคล
พร้อมกับอธิษฐานขอพรจากเต่า

บางคนก็ไปหาเลขเด็ดจากกระดองเต่า

ยังยังยัง ไม่เป็นสีขาวนะ

หวานแหจับปลาในหนองน้ำ

ก็ได้ยินค่ะคุณทัศนัยคุณผู้ชมได้ยินเหมือนว่ามีเสียงคนแก่กระซิบพูดคุยกัน
แต่เธอและสามีจับใจความไม่ได้นะว่าเขาพูดอะไรกัน
ทีแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วค่ะหลังจากหวานแหเสร็จ
ก็เลยมาสิลองหาต้นต่อของเสียงกันหน่อยมาพบว่ามีเต่าหนึ่งตัว
ได้ยินเสียงพูดเนี่ยดังมาจากเต่าดัวตัวนั้นแหละ ก็เลยนำเต่ามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน
หลังจากนั้นช่วงกลางคืนก็แบบเดิมอีก ได้ยินเสียงเต่าพูดอีกครั้ง
เสียงคล้ายกับคนเท่าคนแก่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เราย้ำกันนะคะคุณผู้ชมค่ะคือเป็นสิ่งที่เขาบอกมา
เขาบอกมา แต่เราไม่ได้ยืนยันว่าเต่าพูดได้จริงเพราะเราไม่ได้ยินเสียงกับตัวเอง
แล้วก็สาเหตุที่คุณนิ่มเนี่ยนำเต่าตัวนี้เนี่ยมาเลี้ยงที่บ้านบอกว่าเชื่อว่าเป็นเต่าให้โชคให้ลาบ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณนิ่มเล่าเรื่องนี้กันหน่อยนะ
ได้ยินคนพูดแต่ว่ามันจับใจความไม่ออกแต่ว่าพูดว่าอะไร ค่ะเธอกับสามี
ร่างทรงบอกแบบนี้บอกว่าเป็นคนโบราณชื่อตะบุญ
แต่ตาบุญเนี่ยกลับบ้านเกิดไม่ได้ ครับ
พอตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็พบนะ
พบตัวเลขบนกระดองเต่าด้วย
มีชาวบ้านนำไปซื้อแล้วก็ถูกหวย
ถูกหวยแบบนี้สองงวดติดแล้วคุณทัศนัย

ต่อมาอีกหนึ่งสัปดาห์ก็พบเต่าอีกตัวนะ
เดินอยู่บริเวณบ้านเธอก็เลยนำมาเลี้ยงด้วยกัน
โดยเต่าตัวแรกมีน้ำหนัก

ส่วนอีกตัวตัวที่สองที่พบที่บริเวณบ้านเนี่ยนะคะ

ตัวแรก หนึ่งจุดสอง กิโล

ส่วนความยาวของกระดองจากหัวไปหาง
ยาว ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตร

ความยาวจากหัวไปหาง๒๑๒๑เซนติเมตร

โอ้โหหนัก หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม
ความยาว๒๑เซนติเมตร

น้ำหนัก เจ็ดร้อย ฮะ เจ็ดร้อย กรัม
แต่มีวัดรอบตัวอีกได้อีก๓๘เซนติเมตร

มและข่าวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม

ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ
ตัวเลขก็คือตามน้ำหนักของตัวเต่านะ

แล้วแต่คุณผู้ชมจะคิดแล้วกันนะครับ